มาถึงคดีนี้ผู้หญิงคนหนึ่งเอารถไปซ่อมที่อู่อันนี้น่าติดตาม
เอารถไปซ่อมที่อู่ รถหาย คัมรี่ทั้งคันน่ะ รถอ้าว ไม่ได้นะคะ
หาย หายังไงก็หาไม่เจอเจ้าของอู่พยายามช่วยหา
ผู้หญิงคนนี้ตามหาเองด้วยการนะครับไปดูตามเพจประกาศขายรถ
ปรากฏว่า มันเหมือนรถฉันเลยว่ะมันเหมือนรถรถเธอจริงฮะ
ค่ะ เธอวางแผน แล้วก็ล่อซื้อจนได้สำเร็จอะ
คุณผู้ชมลองดูนะครับเหตุการณ์นี้ผู้เสียหายคือ
นางสาวพิมนพัฒน์นวลหงอายุยี่สิบเจ็ดปีครับ
เจ้าของรถโตโยต้าคัมรี่สีขาวนะฮะทะเบียนหนึ่ง
กไก่พศสี่สามหกหกกรุงเทพมหานคร
เอาไปซ่อมที่อู่เนี่ยอยู่บ้านย่านบางบัวทองนนทบุรีครับ
เมื่อวันที่สิบหกกันยายนที่ผ่านมาโน่นนะนะ
ปรากฏว่าผ่านไปสักหนึ่งเดือนได้เจ้าของอู่โทรมาบอก
คุณคุณรถคุณหายโอ้โหยังซ่อมไม่เสร็จก็ช้ำอยู่แล้ว
รถหายอีกตอนตอนแรกเนี่ยมีเบาะแสเพียงภาพจากกล้องวงจรปิดของอู่ครับ
จับภาพคนร้ายเป็นผู้ชายสวมเสื้อแบบมีหมวกคลุม
น่าจะเป็นเสื้อฮูตนี่นี่เดินเข้ามาแล้ว
เดินเข้ามาในอู่แล้วก็ขับรถเก๋งคัมรี่สีขาวออกไปเลย ใช่ โอ้โหแต่
นะเนี่ยอ่ารถเธอโดนขับออกไปแล้ว ไปง่ายเหลือเกินล่ะนะฮะ
ถนนบางกรวยไซน้อยมุ่งหน้าไปทางถนนนี้เจ้าของอู่เข้าแจ้งความที่สภบางบัวทอง
ตั้งแต่สิบเก้าตุลาคมโน่นเหมือนกันผ่านไปเดือนหนึ่งคดีไม่คืบเลย
ส่วนอู่นะส่วนอู่ก็ผิดสัญญาผิดข้อตกลงกับเธอ
ตกลงตามหารถบอกว่าจะหาให้ในภายในยี่สิบวันแต่อู่ทำไม่ได้
แล้วให้ให้เงินเจ้าของเท่าไหร่รู้ไหม พี่เอาไปห้าพันก่อน ค่ะ
รถเธอตั้งสี่แสนให้มาห้าพันบอกเป็นค่าเสียเวลาก่อน
อู่บอกว่าลืมกุญแจไว้ในรถแล้วประตูทางเข้าออกก็ไม่ได้
ไม่ได้ล็อกรถเป็นสิบแต่เธอบอกว่าทำไมทำไม
ไอ้กุญแจที่เสียบไว้มันเป็นรถเราวะเออนะฮะเธอสงสัย
สงสัยได้รถหายทั้งคัน ฝั่งของอู่ล่ะมีตัวละครโผล่มา
ชื่อนายธีรศักดิ์สารถิ่นหรือในหมูในหมูเนี่ย
อายุสามสิบสี่ปีครับเป็นลูกค้าที่อู่เหมือนกัน
มาแจ้งเจ้าของอู่บอกว่าเฮ้ยผมเจอนะ ผมเจอนะ
รถคัมรี่เนี่ยแต่ต้องเอาเงินไปถ่ายนะมีเม็ดละแสนห้า
เจ้าของอู่ก็เลยโอนเงินให้ไปในหมูแหม่มันเหมือนตลก
ร้ายมันอะไรจะจังหวะซิตคอมขนาดนี้รู้ไหม
เจ้าของรถออกตามหารถด้วยตัวเองคุณผู้ชม
งานนี้ผมว่ามีตำรวจเดือดร้อน
กระทั่งวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ

เฮ้ยเธอคัมรี่เธอเปล่า
นี่มีลงประกาศขายอยู่ในเพจนึงเหมือนรถเธอเลย
ก็เลยให้เพื่อนเฝ้าสังเกตความเคลื่อนไหวที่เต็นท์รถนั้นนะครับ
ตัดสินใจไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจชุดสืบสวน

ซึ่งรถเนี่ยเธอบอกว่าของเธอแน่หลายอย่างเลยมันตรงกับรถฉัน
นะครับแต่ไปถูกสวมทะเบียนแล้วนะคุณผู้ชมนะ

พลตำรวจตรีภัยศาลวงวัชละมงคล
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรี
ทราบเรื่องปั๊บควันออกหูผมว่าแล้วเดี๋ยวจะมีคนเดือดร้อน

ท่านบอกว่าไอ้ตำรวจชุดสืบสวนบางบัวทองเนี่ยทำไมไม่ตามรถคนร้าย
ให้ผู้หญิงเขาไปตามรถเองเจอเองได้ยังไง
เนี่ยฮะทีมข่าวโทรศัพท์ไปพูดคุยกับนางสาวพิมนพัฒน์เจ้าของรถ
เธอเล่าบอกว่าตอนแรกนะโอ้คือรถหายเนี่ยผมถามจริงปัจจุบันนี้
จะกี่เปอร์เซ็นต์ที่จะได้เจอคุณ พระพร น้อยมาก โอ้โฮน้อยมากนะคะ
น้อยมากจริง เธอบอกว่าตอนนี้ดีใจที่สุดเลยได้รถคืน
เธอจำตำหนิรถเธอได้แล้วมั่นใจว่าใช่แน่
ก็เลยไปบอกให้ตำรวจไปยึดแล้วไปอายัดเอาไว้ก่อนครับ
พวกหนูเนี่ยก็ไป survey รถก่อนนะคะแล้วก็ดูว่า
มีรถแบบของเราจริงไหมอะไรอย่างนี้เนาะ
แล้วเสร็จแล้วทีนี้หนูก็ขับไปแล้วคือเราก็เห็นว่า
มันเป็นรถของเราจริงจอดอยู่
ก็คือทีนี้ก็เลยให้เพื่อนผู้หญิงคนนี้ลงไปนะคะแล้วก็สอบถาม
แล้วก็บอกว่ามาจากเซลล์คนนี้นะคะแล้วก็ขอดูรถหน่อย
เขาก็บริการให้เปิดให้ดูนู่นนั่นนี่
ส่วนหนูเองหนูก็แบบดูรอบนอกเช็คภายใน
ว่าตรงไหนบ้างที่มันเป็นตำหนิที่เราจำได้
ฝ่ายสืบสวนก็เลย อ่าบอกว่าถ้างั้นถ้า confirm ว่าไม่ใช่รถน้องก็
เราก็เลยไปกันเลยก็คือหลังจากนั้นอีกไม่นานเราก็ออกมา
ตำรวจก็ตามหลังเรามาแล้วเราก็เข้าไปในเต็นท์

หนูก็เลยให้ตำรวจอะค่ะเข้าไปดูเลย
โอ้โห เอาล่ะในโลกออนไลน์
พุ่งเป้าแล้วเจ้าของอู่ล่ะเจ้าของอู่
เจ้าโขอูบอกนี่พี่คนนี้บอกโอ๊ยผมบริสุทธิ์ใจ

แสนห้าให้ไปเอารถมาคืนหรอกเอาฟังพี่เจ้าของอู่เขาบ้าง
ถ้าผมไม่เจตนาเที่ยวรถเข้าไปจริงผมจะให้ผมจะให้นักข่าวมามาช่วยทำไมมาช่วยทำไมครับต้องให้มันเป็นเรื่องใหญ่
ตรงนั้นน่ะถามว่าถ้าถึงตรงนี้ผมมั่นใจว่า ถ้าผมมาไปจริงโอ้โหมาถึงผมแน่นอนตรงนั้นน่ะยังไงก็มาถึงผมร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมทำไม่จริงนะ ถ้าผมทำไม่จริงนะผมก็ยัง
ผมจะไปทำอย่างนั้นเพื่ออะไร แต่ก็ยืนยันว่าเราไม่มีส่วน เกี่ยวข้องไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไร ยืนยัน ว่าเราบริสุทธิ์ใจจริง ตรงนี้ แล้วเราทำทุกอย่าง
แม่ชักอยากจะรู้ว่าเรื่องนี้จะจบยังไง
นี่ท่านรักษาราชการแทนผู้กำกับสพบางบัวทองนะครับ

มาตรวจสอบรถที่อายัดตรวจลายนิ้วมือแล้ว
เอาล่ะเอาล่ะตอนนี้รู้แล้วนะ
ว่าใครจะต้องถูกดำเนินคดีบ้างเออผมก็อยากรู้
แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ไม่เป็นไรผมรอ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกระทบสำนวนการสอบสวน
ขณะนี้รอข้อมูลการตรวจพิสูจน์หลักฐานต่าง
แล้วการสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องอีกนิดให้ชัดเจนอีกนิด
ผมรอนะท่านนะคุณผู้ชมรอนะอยากจะรู้ว่าใครขโมยค่ะ
เดี๋ยวจิ๊กซอต่อเสร็จเห็นภาพชัดนะคะ
คงจะได้เห็นที่มาที่ไปว่าทำไมรถที่เอาไปซ่อมในอู่
ถึงมาอยู่ตรงนี้ได้แล้วคนที่ตามเจอเป็นเจ้าของรถซะด้วย